คลิปนี้ใครที่เห็นต้องบอกเลยว่ามันบีบหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ
คือเป็นเรื่องราวของแม่ลูกค่ะคือคุณแม่ของน้องอังเปล่า
น้องอังเปล่าอายุแค่ขวบนิดเอง คุณแม่เนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมจากอุบัติเหตุนะคะ ครับ
แต่ก่อนที่คุณแม่จะเสียชีวิตแค่วันเดียวคุณแม่เนี่ยวิดีโอคอลคุยกับลูกคุยกับน้องอังเปล่า
แล้วไม่รู้อะไรพี่บุ๊คเหมือนกับเด็กเขามีเซนส์หรืออะไรก็ไม่รู้อะค่ะคุณผู้ชม
น้องร้องไห้ ไม่ยอมคุยคือคุยไม่ได้แล้ว ก็เอานิ้วจิ้มไปที่โทรศัพท์จิ้มไปที่แม่ครับ
แล้วร้องไห้อย่างเดียวเลยอะแล้วอีกวันหนึ่งคือคุณแม่ประสบปฏิเหตุเสียชีวิต ครับ

ร้องไห้อย่าง เดียวเลย ร้องไห้แต่ตาจ้องไปที่คุณแม่ในมือถือ นะคะ ครับ เออ ใช่ครับ เอ
จ้องคุณแม่ตลอดแล้วร้องไห้ร้องไห้แล้วเอานิ้วจิ้มไปที่หน้าคุณแม่
ผ่านมือถือค่ะ ขนาดให้จุ๊บให้จุ๊บเด็กยังร้องไห้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะคือหลายคนมองว่าเอ๊ะหรือว่าน้องเขามีเซนต์ด้วยความเป็นเด็กขวบกว่าเองอะค่ะ
คุยกับแม่นี่คือครั้งสุดท้ายนะ อีกวันหนึ่งคือคุณแม่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ ครับ
กับนางสาววริสราหรือปูเป้อายุ ยี่สิบสาม ปี ที่เป็นผู้เสียชีวิต
เป็นคุณแม่ของน้องอังเปล่าอะค่ะเป็นคนนำมาโพสต์
น้องอังเปล่าตอนนี้หนึ่งขวบสองเดือนนะคะ นี่คือวีดีโอคอลสุดท้าย ครับ
ระหว่างน้องอังเปล่ากับคุณแม่ นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนวัน
ที่คุณแม่จะเสียชีวิตแค่วันเดียว เหมือนสายใยความเป็นแม่ลูก
อาจจะมีอะไรสื่อถึงกันผูกพันกันน้องอังเปล่าสัมผัสได้หรืออย่างไร
ว่าจะมีอะไรมาพรากแม่ไปน้องร้องไห้และกรีดร้องกรี๊ดกรี๊ดแบบนี้ค่ะ
บีบหัวใจจริงนะคะ ข่าวนี้สะเทือนใจนะ
หลังจากนั้นวันเดียวแปดกรกฎาคมคุณแม่ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
ที่ภูเก็ตเสียชีวิตน้องก็อยู่กับคุณตาคุณยายที่พังงา
หลังเกิดเรื่องครอบครัวของคุณปูเป้ก็รับศพคุณปูเป้มาประกอบพิธีทางศาสนาที่พังงา
และในงานนะคะน้องอังเปาลูกสาวนี่พี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะ
หอมรูปคุณแม่ ภาพนี้เศร้านะ
หน้าโรงศพคุณแม่ในงานศพของคุณแม่ ครับ
น้องก็อยู่กับคุณตาคุณยายที่พังงาด้วยนะคะ
แล้วงานศพน้องก็เนี่ยร้องไห้หอมรูปคุณแม่
บางทีก็ไปยืนอยู่ใกล้โรงคุณแม่ค่ะ
คว้าลูกมากอดมาหอม
ถ้าเกิดเอารูปออกห่างเนี่ยน้องร้องเลยนะคะ
เรื่องราวนี้นะคะเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปหาน้องนะคะ
นี่ค่ะก็ไปเจอคุณพ่อคุณพ่อของผู้เสียชีวิต
แล้วก็เป็นคุณตาของน้องอ่างเปา นายวิชัยอายุสี่สิบสี่ แล้วก็เจอแม่เลี้ยง ของคุณแม่ที่เสียชีวิตไปก็เป็นคุณยายอะนะคะ ครับ
นางสาววันดีอายุสี่สิบสี่ก็เลี้ยงน้องอยู่ ที่คุระบุรีพังงา
ทั้งสองคนบอกว่าหลานสาวโพสต์คลิปคนดูคลิปเยอะเลย
ก็แปลกใจเหมือนกันว่าคนให้ความสนใจกับคลิปนี้
ก็เชื่อว่าคงเพราะเอ็นดูเด็กอะค่ะ
คนที่เห็นคลิปคงจะสงสารน้องเอ็นดูน้อง
ก็เลยเชื่อว่าคลิปที่เห็นอาจจะแบบเป็นลางร้ายอะ
วันนั้นแม่ของน้องวีดีโอคอลมาคุย
แต่น้องไม่คุยเลยร้องไห้อย่างเดียวนะคะ
คือมันไม่ใช่แค่นี้นะคะก่อนที่แม่ของน้องจะประสบอุบัติเหตุเนี่ย
เหมือนกับโทรศัพท์มาบอกตากับยายของน้องว่า
เดี๋ยวโอนเงินมาให้พันห้านะซื้อนมให้น้องกินนะและ
ซื้อตุนเอาไว้เยอะนะ เหมือนสั่งเสียเอาไว้อะค่ะ ครับ
ตุนเอาไว้เยอะเยอะนะแล้วพอหลังเกิดเรื่องถึงมารู้นะคะ
ว่าแม่ของน้องที่โอนเงินให้น้องให้คุณยายกับคุณตา
นมให้น้องเยอะให้ตุนเอาไว้เนี่ย
ตัวแม่เองเหลือเงินติดตัวแค่เจ็ดสิบบาทนะ
นี่ตอนคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่แล้วอยู่กับน้องค่ะอยู่กับลูกเนี่ยค่ะ

น่ารักมากค่ะ เอาฟังเสียงคุณยายของน้องอังเปล่านะคะ
เหมือนเขาบอกว่าเขาเจ็บเขามาบอกว่าเขาเจ็บ
แล้วเขาก็บอกว่าให้พ่อเหมือนประมาณว่าให้อยู่กับพ่อนะ
ไม่ให้ไม่ให้ไปไหนนะไม่ให้ใครเอาไปไหนนะให้อยู่กับพ่อนะ
บางครั้งเขาก็เรียกอะค่ะ บางครั้งเขาก็เรียกนะ
พอเดินเดินเดินไปคนเดียวบางทีก็มะมะมะมะอยู่อย่างนี้ค่ะใช่ไหม
ใช่

แล้วก็จะไม่ค่อยได้เปิดเผยหน้าเวลาเรานำเสนอข่าว

ก็ตอนที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
คุณพลอยลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นคนโพสต์คลิปโทรมาพอดี
แล้วเธอบอกว่าเธอกับผู้เสียชีวิตสนิทกันมาก
อยู่ด้วยกันตั้งแต่ท้องจนคลอดน้องอังเป่า
ตอนนั้นคุณปูเป้เลิกกับแฟนนุ่ม
ก็เลยเอาลูกไปฝากตากับยายที่พังงา
โพสต์คลิปตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้
แค่โพสต์เอาไว้เผื่อว่าน้องอังเปล่าโตขึ้นมา
จะได้มาดูแล้วเมื่อวานครบรอบหนึ่งเดือน
ที่คุณปูเป้คุณแม่ของน้องอังเปล่าเสียชีวิตนะคะ

ครบเดือนพอดีแล้วก็เป็นข่าวดังด้วยค่ะ
คุณพลอยบอกว่าก่อนหน้าที่คุณปูเป้จะเสียชีวิต

คือคุณปูเป้รักลูกชายมากนะคะก็คือน้องอังเปล่าเนี่ยผูกพันมาก

ว่าถ้าอยากบอกอะไรอยากจะสื่ออะไรสื่อผ่านเธอได้เลย

เดี๋ยวฟังให้ลูกพี่ลูกน้องคนนี้เล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ

ว่าสื่อสารเป็นคำพูดอะไรอย่างนี้ได้ซึ่งแต่พลอยอะ

ตรงนี้ต้องเอามาใส่แล้วเพราะว่าในตอนนั้นน่ะคือ
ไปจุดทูปไว้เฉยว่าถ้ามีอะไรให้มาสื่อผ่านพลอยได้เลยอะไรอย่างนี้
กิจศพคุณปูเป้ไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริง
อีกแค่ปีเดียวคุณปูเป้ก็จะเรียนจบ
คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดังที่ภูเก็ต
และมีวางแผนเอาไว้ว่าจะกลับมาอยู่กับน้องอังเปล่า
ลูกชายที่เป็นแก้วตาดวงใจจะมาหางานทำแถวบ้าน
แต่เนี่ยค่ะก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อน
อังเปล่าน่ารักมากจริงนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาในเฟซเยอะเลยนะฮะ
บอกว่าสงสารเด็กนะแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวนะฮะ